นี่ไปดูหน้าขี่ม้าที่ไม่ธรรมดา
หมาการ์ตูนโพนี่ครับ
เออเคยเห็นแต่อัศวินขี่ม้าขาว
นี่คือหน้าหิมะค่ะ
ม้าขาวนี่ไม่ธรรมดานี่

ตัวละครตัวการ์ตูนชื่อดัง
แต่อย่างนี้เขาไม่ได้ตั้งใจให้มันเป็นตัวโพนี่อะไรหรอก
แต่คงจะตกแต่งมา ให้ดู สวยงาม ใช่ ไหม ค่ะ
คือเราก็คงจะเคยเห็นกันอยู่แล้วล่ะครับ
เรื่องของประเพณีในแต่ละท้องที่ที่มันไม่เหมือนกัน
ที่นี่ก็คงจะเป็นที่ที่หนึ่งที่เวลาเขาบวชพระเนี่ยนะฮะ
เขาก็จะให้นาคเนี่ยขี่เหมือนขี่ม้า
แล้วก็พาแห่วนรอบโบสถ์
ฉันจำไม่ผิดน่าจะทางเหนือใช่ไหม
ล้านนานิดหนึ่งลำปางอะไรอย่างนี้

แต่ด้วยความที่ว่าเขาตกแต่งม้าออกมาแล้วดูน่ารัก

ก็เลยเป็นที่พูดถึงเป็นไวรัล

เอาก็ว่ากันไปนะเอาไปให้ดูน่ารักสดใสดี
อนุโมทนาสาธุเด้อ ด้วยจ้า